ไปต่อค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้เมื่อวานก็ตามมาตามต่อเนื่องเลย
น้องเด็กชายสองเดือนแล้วตกลงมาจากบ้าน
คือมาเสียชีวิตอยู่ตรงใต้ถุนบ้านคุณผู้ชม
แต่ตกลงมาได้ยังไงหรือใครเอามาทิ้ง
อันนี้ยังเกิดคำถามอยู่นะคะเพราะว่ายายเด็กก็นอนอยู่ตรงนั้นด้วย
ทีนี้ล่าสุดค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
เค้นสอบจนรู้แล้วนะน้าเขยของตัวเด็กเองนั่นแหละ

เมื่อวานเราก็เล่าไปว่าทารกนะอายุสองเดือนเอง
น้องยังยังพลิกตัวไม่ได้เลยด้วยซ้ำ

ที่ซอยเก้าถนนติวานนท์ปักเกร็ดนนทบุรีนะคะ

แต่หลังจากนั้นยายหลับแป๊บเดียวนะ
ปรากฏมารู้ตัวอีกทีนึงตอนเช้าประมาณแปดโมง

ตอนเย็นก็ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวัน
ที่สพปากเกร็ดให้ช่วยตามหา
หลังจากนั้นมาเจอศพเด็กสักเกือบสี่ทุ่มได้
แต่ตำรวจไม่เชื่อไงว่าเด็กจะตกลงไปเอง
เพราะว่าเด็กสองเดือนเขายังพลิกตัวไม่ได้

เขายังขยับขยื่นเคลื่อนตัวอะไรไม่ได้เลยค่ะ
ทีนี้ตรงที่นอนอีกอย่างหนึ่งนะ
มันมีผนังกั้นอยู่มันไม่ได้มีร่องมีรู
คือมีรูเนี่ยก็แบบห้าเซนอะ
เด็กจะร่วงลงไปจากรูตรงนั้นมันก็ไม่ได้อยู่แล้ว

มันจะตกไปช่องทางไหนได้ล่ะ
แต่ไปเจอรอยเลือดหนึ่งจุดตรงที่น้องเอนอน

บอกว่าได้ยินเสียงเด็กร้อง
แล้วหลังจากนั้นก็มารู้ว่าเด็กหายตัวไป
อุ้ยเขาเอาคนในครอบครัวไปสอบปากคำแบบ ละเอียดเลยนะ หนึ่งในนั้นที่สอบปากคำเนี่ยคือไนโก้ไนโก้วัยสิบแปดปีต้องบอกก่อนว่าบ้านนี้คุณผู้ชมนอก
พี่สาวพี่สาวอายุ ยี่สิบสอง ปีเป็นพี่สาวคนโตหลังจากนั้นก็มีพี่สาวเอ่อแล้วก็มีแม่ของเด็กอายุสิบเก้าแล้วก็มีน้องสาวอายุสิบห้าแล้วก็น้องชายอายุเก้าขวบทีนี้ไนโก้คนนี้ที่อยู่หน้าจอเนี่ยแหละค่ะเป็นแฟนของน้องสาวอายุสิบห้าปีเพราะฉะนั้น ไนโก้คนนี้มี ศักดิ์เป็น น้าเขย ขแล้วตอนเช้าเรา หลานน่ะเรา เราเห็นไหม องน้องวัยสองเดือน
เล่าให้ฟังแบบนี้ว่าเมื่อวันที่หกตอนเจ็ดโมงได้ยินเสียงเด็กสองเดือน
ได้ยินเสียงหลานร้องไห้ไปดูเห็นว่าน้องแบบอื้ออยู่อยู่ในเพิด
ก็เลยอุ้มพาไปล้างแล้วก็พาไปนอนกับยายที่เดิมนี่แหละ
หลังจากนั้นก็ไปส่งน้องของเมียที่โรงเรียน
พอกลับมาถึงบ้านแปดโมงแล้วไม่เห็นเด็กแล้ว
อันนี้คือสิ่งที่ไนโก้บอกนะจนมาได้ยินเสียงแม่เด็กวัยสิบเก้าปีนะ
โวยวายเอาก็ช่วยกันตามหาว่าหลานไปไหน
ตำรวจสงสัยเอ๊ะโก้พูดแปลกๆก็ เลยมีการเค้นสอบปากคำ อืม
โอ้โหแปดชั่วโมงอะสุดท้ายเมื่อวานตอนห้าโมงเย็น
โก้รับสารภาพว่าโก้เนี่ยแหละคือคนทำน้องวัยสองเดือน
หล่นจากมือ พลั้งมือทำเด็กหล่นค่ะ
แล้วเด็กนิ่งไปเลยโก้คิดว่าเด็กตายแล้ว
ก็เลยเอาร่างไปโยนทิ้งน้ำใต้ถุนบ้านอำพรางความผิดค่ะ
แล้วบอกด้วยนะว่าทุกการกระทำเนี่ยมีน้องชายของแม่เด็กน้องอิดเห็นเหตุการณ์ด้วย

เขาบอกว่ามีน้องอิดเห็นเหตุการณ์ด้วยค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้หลังจากนั้นนะโก้เนี่ยสารภาพตอนห้าโมงเย็นเมื่อวานใช่ไหม

ทางยายแล้วก็แม่ ทางยายและภรรยาของไนโก้เนี่ยก็ออกมาจากห้องสืบ
เพราะว่าตำรวจก็สอบปากคำเหมือนกันเนี่ยนะคะ

ยายบอกแค่บอกว่าเขารับสารภาพแล้วว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ

เนี่ยเห็นไหมคุณยายของเด็กก็พูดสั้นน่ะนะคะ
พอช่วงค่ำเมื่อคืนนี้ทางพลตำรวจตรีภัยศาลวงวัชรมงคล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรี
ก็บอกว่าจากหลักฐานที่มีเนี่ยนะมันก็ยืนยันได้
ว่าคนในบ้านนี่แหละคือคนที่ก่อเหตุ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำเพิ่มเติม
เดี๋ยวต้องแจ้งข้อกล่าวหาไนโก้ฆ่าผู้อื่นต่อไปนะคะ
แล้วศพของน้องเอวัยสองเดือนเนี่ย
ตอนนี้แม่รับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดลานนาบุญที่นนทบุรี

นี้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐลงเอาไว้นะครับ
น้าเขยรับสิ้นแล้วฆ่าสองเดือนทิ้งน้ำอ้างโมโหหลานไม่กินนม
ตรวจพบป่วยจิตเวทขาดยาก็หมายถึงไนโก้
ก็จากตอนแรกคนในครอบครัวบอกว่าไม่สงสัยคนกันเองเลย
สงสัยเพื่อนบ้านนั่นแหละหรืออาจจะมาอุ้มเด็กออกไปท้ายที่สุด
สรุปแล้วคนในบ้านเนี่ยแหละค่ะที่ ทำค่ะ อืม ครับ